คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้หน่อยดีกว่า
เขาบอกแล้วเงินทองเนี่ยอย่าไว้ใจนะฮะ
แม้แต่คนใกล้ตัวก็ทำกันได้คุณผู้ชมค่ะ
เจ็บจนจุกจริงสำหรับพี่แอนทองประสม
อย่างที่เราทราบกันดีข่าวก่อนหน้านี้
บอกว่าพี่แอนถูกยกเขาสินทรัพย์ต่างนะ
ทรัพย์สินเขาโอ้โหหายไปเป็นเกือบยี่สิบล้าน

นี่แหละค่ะก็ติดตามกันต่อกับคดีที่พี่แอนทองประสม
ถูกคนใกล้ตัวยกเขาทรัพย์สินในคอนโดหรู
ย่านทองหล่อไปเกือบยี่สิบล้าน
เมื่อวานนี้พี่แอนนะคะได้เปิดใจเป็นครั้งแรก

พูดเลยสั้นคำเดียวว่าเจ็บจริง
คือบ่ายวานนี้ที่ผ่านมาพี่แอนทองประสมเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สอนอทองหล่อ

พร้อมกับหารือเกี่ยวกับของกลางที่ถูกผู้ช่วยเลขาก่อเหตุลักษัพไปคุณผู้ชม
เอาไปเนี่ยตั้งแต่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่าน มาเดี๋ยว คุณดูแล้วกันนะทรัพย์สินอืมนี่ไงแจกแจงเลยอะ
เงินสดล้านกว่าบาทนะแหวนเพชรอีกสองล้านต่างหูอีกล้านเก้านะต่างหูเพชรอีกห้าล้านต่างหูเพชรทรงเหลี่ยมอีกแปดล้านโอ้โห
ล้านเกือบยี่สิบล้านอันนี้นาฬิกาโลเล็กอีก
มากคุณผู้ชมตามหน้าจอเลยนะนั่นคือสิ่งของที่หายไป
คือต้องบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมช่วงที่สัมภาษณ์
พี่แอนก็มีสีหน้าสีตาที่ค่อนข้างเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
เหตุการณ์นี้พบว่าเป็นคนใกล้ตัวกระทำนะแล้วคืออะไร
เขาทำงานด้วยกันมาเป็นสิบปีคุณผู้ชม
มีจังหวะที่พูดเลยตรงว่าพี่แอนบอกว่า
เหมือนคนที่แบบจุกจนพูดไม่ออกจริงนะ

เห็นเพราะว่าแอนไม่ได้อนุญาตให้ใครเห็น
อืม มันก็

มันคือความไว้ใจที่ทำงานร่วมกันมา
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแอนก็งงว่าไปเอามายังไง

เนี่ยด้วย อย่างอย่างรหัสเซฟมีคนรู้เยอะ

ตอนนี้แอนรู้ว่าของอยู่ตรงไหนอยู่โรงรับจำนำไหน
แต่ว่าก็ต้องติดตามเอาคืนมาเป็นของเรา
คืออย่างนี้คุณผู้ชมหลายคอมเมนต์

แล้วทำไมถึงพี่อันเก็บของมีค่าไว้กับตัวเยอะขนาดนั้น
เฉพาะเครื่องประดับประดาที่เอาไว้ใส่ออกงานบ่อยเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
แล้วคือวันนั้นเห็นว่าจะออกงานพอดี

ก็เลยเอาล่ะตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นใครไปได้นะคุณผู้ชม

รหัสตู้เซฟเนี่ยพี่แอนบอกว่าไม่ได้มีใครรู้นะ
แล้วเขารู้ได้ยังไงนะฮะ
แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะนางเอกดังอีกคนนึงน้องคิมเบอร์รี่
ที่มาร่วมงานอีเวนต์แบรนด์หรูให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้าเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้น้องคิมเนี่ยก็เคยโดนเหมือนกัน
คอนโดหรูเหมือนกันตอนนั้นจับมือใครดมไม่ได้อีกนะคะ
แล้วก็เตรียมไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สอนอทองหล่อค่ะ

พอถูกสื่อถามว่าคดีของคิมแล้วก็คดีของพี่แอนนี่นะคะ
ที่ถูกยกเขาคอนโดหรูเกือบยี่สิบล้านเนี่ย
มันโยงกันไหมมันเกี่ยวยงกันได้หรือเปล่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นคนคนเดียวกันไหม

คิมรู้จักกับบุคคลต้องสงสัยจริง

พร้อมกับเผยว่าเข้าใจความรู้สึกของพี่แอนทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะจับผู้ร้ายมาลงโทษให้ได้ด้วยค่ะ
พอมาถึงวันนี้ก็น่าจะคืบหน้าอีกนิดนึง

แต่ว่าคิมอาจจะลงเรื่องรายละเอียดไม่
เคสเดียวกันกับพี่แอนหรือเปล่า

เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็รายละเอียดอาจจะพูดไม่ได้จริงค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่จะต้องสืบต่อ

คือแบบแทบไม่ต้องพูดกันเลยอะ
มันมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาคิดอะไร
คิมขนลุกเลย ช็อกมากหลายอย่างช็อกมากเหมือนกัน
แล้วช่วงสายที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมค่ะที่สอนอทองหล่อนะคะ
ก็น้องคิมก็ได้พูดถึงเคสของตัวเอง
คิมบอกว่าคิมเองเนี่ยรู้ตัวช้านะ
คือเวลาผ่านมาแล้ว๓๔เดือนไง
แล้วคือกล้องวงจรปิดมันลบไฟล์ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เลยทำได้แค่ตั้งข้อสงสัยแล้วกัน

ทรัพย์สินกระโปรงกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยยังไม่ได้คืนเลยนะ
ตำรวจเองก็ยังคงหาพยานหลักฐานต่อไปค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากทางโรงจำนำที่ไปตามยังไม่ได้คืนบ้าง

ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันนะคะ
แต่ว่าในเคสของพี่แอนทองประสมเนี่ย

ว่าเครื่องเพชรแต่ละอย่างไปอยู่ที่โรงรับจำนำไหนบ้าง
ระหว่างนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเรียกของกลับมาคืนนั่นเองนะคะ

พี่แอนตามของทั้งหมดกลับคืนมาให้ได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ

แต่มันอาจจะเป็นของที่มีค่าทางจิตใจด้วยนะคุณผู้ชม
ไปถึงกระเป๋าของน้องคิมด้วยนะคะสู้นะลูกนะ